เป็นโอเคแล้วไปเพราะว่าพี่ก็จ้องจองของพี่เหมือนกัน
พี่ไม่ได้พูดถึงตัวแสดงชาย

นั่นก็คือการเจอกันของเบลล่ากับพิงกี้
ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของนางเอกสาวสองคนนี้

เราก็เลยอย่างนี้อยากรู้ว่าทั้งคู่นั้นตื่นเต้นแค่ไหน

ก็มีโอกาสสอบถามไปที่พิงกี้ว่า
เออกระแสตอบรับละครเรื่องล่าสุดเนี่ย

พิงกี้บอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่เธอรับบทที่เธอรับบททนาย
แล้วก็ต้องเขาเรียกปะทะกับเบลล่า
ทนายคามิเลียเจอกับทนายทิชากร
เขาบอกว่าในเรื่องเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคู่กัดกัน
แต่ตัวจริงของเบลล่าเนี่ยทั้งเก่งทั้งน่ารัก
เล่นด้วยแล้วมีเขินนิดหน่อย
ส่วนการเข้าบทกับพี่อู๋ก็หล่อเข้มสมบทบาท
แล้วก็เหมาะกับคาแรคเตอร์การเป็นบอสที่สุด

เบลล่าฝากผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามมาโดยตลอด
เชื่อว่าผลงานเรื่องนี้จะช่วยได้เยอะเลย
คลายเครียดในช่วงล็อกดาวน์อยู่บ้านเนี่ยดูแล้วมีความสุข
แล้วก็อยากให้รอดูความจิ้นความฟินกับพระเอกน้องพีคกองทัพว่า
รับรองมีไวรัลฮิตมากกว่าการตัดขนเงาะ
เอาอย่างนี้ไปฟังเสียงของทั้งสองคนเลยครับ
สวัสดีค่ะเบลล่ารานีเองนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนทุกคนนะคะ
แล้วก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของเอ่อความรู้สึกนะคะ ที่ทิชามีให้ต่อคิวยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อยากให้ดูกันจนจบเลยค่ะ
สำหรับตัวพี่อู๋เองก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่ไม่ค่อยจะมี มีการเทคมากนอกจากลืมบท
น้องเบลเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะ มีชั่วโมงบินในการทำงานสูงมาก เราก็จะดูความน่ารักของเขาเวลาเข้าฉากด้วยกันเนี่ยมันจะมีการมองหน้ากันเยอะมาก
ก็แอบมีเขินน้องเขานิดนึงเพราะว่าน้องเขาน่ารักค่ะ น้องเขาเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนตั้งใจทำงานก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ร่วมงานกับน้องเบลค่ะ
จะบอกว่าละครเรื่องนี้นอกจากเราจะลุ้นเรื่องการเจอกันของนางเอกกับพระเอก เราลุ้นสองคนนี้เจอกันนะ แข่งกันทั้งเรื่องความสวย เชื่อดเฉือนกันทั้งบทบาทสนุกมากๆเราชอบ ใช่ สนุกมาก
โดยเฉพาะฉากที่ฟาดฟันกันในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยก็ มันดีเหมือนกัน นะพี่ก๊อฟ นะก็ลองไปติดตามกันดูนะฝี ไม้ลายมือไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่ใช่ ใช่เออดีจริงๆอะ